ยังคงมีเรื่องราวเกี่ยวกับของกินอร่อยเด็ดมาฝากกันเช่นเคยนะคะ
ตลอดข่าวของเรารวบรวมมาฝากแล้วจากทั่วสารทิศเลย
แล้ววันนี้ที่ที่เราจะพาไปเนี่ยบอกเลยว่าโห

พี่เชนธนาไตรฉัตรและพี่บีอำไพรัตน์สวัส
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
นี่ฮะวันนี้จะพาไปกินของอร่อยครับ
แต่ก่อนจะไปของอร่อยนี่จริงๆวันนี้เป็นวันฮิปโป
ฮะ วันฮิปโปนะฮะ เออถ้าประเทศไทยมีฮิปโปชื่อแม่มะลินะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไรคะ อ่า
ปีนี้ฮิปโปแม่มะลิอายุห้าห้า เออไม่มี อะไรแค่บอกอายุก็เฉยโอ้ วันนี้
วันนี้ครบรอบแม่มะลิ ค่ะ เออแต่ จริงๆเนี่ยถ้าพูดเรื่องพูดถึงเรื่องเป็ดเนี่ยนะครับ
ปกติผมต้องเป็นเจ๊เกียงบรรทัดทองเท่านั้น
แต่วันนี้ครับผมจะพาชาวตลอดข่าวเนี่ยไปดูที่อร่อยไม่ลองใครครับ
ถือว่าเป็นที่แบบว่าเล่าเล่าว่าเฮ้ยอร่อยมากต้องแวะเวลาไปจังหวัดตากนะครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนคุณผู้ชมไปเลยละกัน
ไปทานเป็ดย่างที่เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยระดับพัฒนาคารเลยนะจ๊ะ
นี่ค่ะปักหมุดไปก่อนเลยร้านเป็ดย่างฮ่องกงเมืองตากค่ะ
ร้านตั้งอยู่หัวมุมของโรงแรมเวียงตากริเวอร์ไซต์นะคะอยู่ริมถนนจอมพล
ตรงข้ามตลาดวังหินเทศบาลเมืองจังหวัดตากนี่แหละ
มีอะไรบ้างคุณชนะดูนะเป็ดย่างเป็ดพะโลหมูย่างหมูกรอบจัดแน่นมาก
ใบตองสั่งสั่งไงรู้ไหม เอาทุกอย่างเลย ไอ้กะละมัง ยังไง อ๋อกะละมังหม้อหายเอาด้วย
ที่นี่ร้านเป็ดย่างเนี่ยโหลูกค้าที่มาลิ้มลองนะยกนิ้วให้เลย
เขาบอกว่าอร่อยเหมือนระดับแบบกินพัฒนาคารเลยค่ะ
จะกินคู่กับบะหมี่ก็ได้ใช่ไหม
หรือว่าจะลาดข้าวก็ได้โอ้โหแบบอร่อยแบบจัดหนักอะคุณ
หนึ่งในพนักงานของร้านชื่อว่าคุณกมลกรดีวงตระกูลนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าร้านนี้เปิดขึ้นมา
เนื่องจากว่าโรงแรมเวียงตากริเวอร์ไซต์
ซึ่งเป็นโรงแรมประจำจังหวัดตากระดับห้าดาวเลยนะ
ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าค่ะคุณ
ซึ่งตั้งแต่เปิดร้านมาก็ถือว่าได้รับการตอบรับ
จากลูกค้าเนี่ยดีมากเพราะว่าเมนูแต่ละเมนูเนี่ยนะคะ
การันตีโดยเชฟมือหนึ่งของโรงแรม

ใช่มือหนึ่งถือหม้อมือหนึ่งสับเป็ดคิดดู

แล้วก็นี่เขาบอกว่าเป็ดย่างฮ่องกงเมืองตากเนี่ยนะคะ
วิธีการทำเขาก็จะนำเป็ดไปหมักไปคลุกเคล้าตามสูตร
สัดส่วนที่ได้มาตรฐานเข้าเตาอบด้วยนะ
ให้ความร้อนแล้วก็ระยะเวลาที่มันเหมาะสมก่อน
จะทำให้เป็ดย่างทุกตัวรสชาติอร่อย
เข้าเนื้อทุกสัดส่วนแล้วเนื้อหนังจะกรอบใช่ไหมคะ

เอาสักสี่ตัว สี่ตัวตัวละหกร้อยห้าสิบบาท

ถ้าหากว่าใครแบบว่าสนใจอยากจะเป็นข้าวกล่องราดข้าวก็กล่องละห้าสิบบาทนะคะ
อยากถามสาวบ้างอะพี่บีพี่บีชอบไหมเป็ดเป็ดย่างอะไรอย่างนี้
ทานบ่อยเลยนะเมนูนี้ค่ะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเห็นเราต้องอยากไปลอง อยากลองใช่ไหมคะอย่างสาวๆอย่างเราต้องหมูกรอบด้วยค่ะพี่บี ร้านนี้นะคะเป็ดย่างฮ่องกงเมืองตากเนี่ยไปกันได้ย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่ง
ตั้งอยู่หัวมุมของโรงแรมเวียงตากริเวอร์ไซต์
ริมถนนจอมพลตรงข้ามตลาดวังหินเทศบาลเมืองตากนะจ๊ะ
สอบถามเพิ่มเติมได้เลยหมายเลข ศูนย์ แปด หก เก้า สาม
มันเป็นน้ำข้นต้มยำอะ
น่ากินน่าทานหมูกรอบหมูกรอบบะหมี่เป็ดเนี่ย
แล้วมาเป็นบะหมี่เป็ดแบบบะหมี่แห้งอะ
สั่งสี่ตัวค่ะพี่เชนจ่ายค่ะ โอ้ได้เลยเดี๋ยวเก็บตังค์ให้ผม
นี่จะบอกว่าจริงๆผมเป็นคนกินข้าวเช้าน้อยมาก

ตั้งแต่มาพาตลอดข่าวไปเที่ยวไปกินเนี่ยนะครับ
ผมกินข้าวเช้าทุกวัน มันทนไม่ไหวจริงๆนะ ใช่ไหม
ขออภัยคนที่ไม่กินข้าวเช้าแล้วดูตลอดข่าวตอนนี้ด้วยนะครับ
ผมเชื่อเลยว่าน้ำย่อยในกระเพาะอาหารนี่แหละ ครกคลัก